จากเหตุเพลิงไหม้ของบ้านของอดีตนักร้องดังบอลวงบางแก้วนะครับ
จนถึงขณะนี้ญาติของแฟนสาวของบอลบางแก้วที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ยังคงติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตโดยเชื่อว่ามาจากการฆาตกรรมนะครับ
ล่าสุดมีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้ด้วย

ที่เชี่ยวชาญด้านทางนิติวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
เขามั่นใจว่าไม่น่าจะเสียชีวิตจากการสูดฟันพิษ
แล้วก็ถ้าจะมาอาบน้ำนะครับ
มันต้องมีผ้าเช็ดตัวบ้างมีเสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เดินโทงเทงมาอาบน้ำ
นายอัจฉ
ริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เชื่อว่าการตายของนางสาวสุภานีสินอนันตกูล
หรือเบ้นแฟนสาวอดีตนักร้องบอลบางแก้ว
ที่เสียชีวิตภายในห้องน้ำบ้านของแฟนนุ่ม
ที่หมู่บ้านธัญธานีจังหวัดปทุมธานี
หลังเกิดไฟไหม้เมื่อกลางดึกวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
เชื่อว่าถูกฆาตกรรมมากกว่าเสียชีวิตจากการสูดควันพิษ
ล่าสุดวันนี้นายอัจฉริยะพร้อมนายบัญญัติสินอนันตกูล
พ่อของเบ้นเดินทางมายังสถานีตำรวจภูทรคูคต
เพื่อให้ตำรวจดำเนินการสอบสวนสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าอยากให้มีการชันสูตรพลิกศพใหม่
เพราะมีหลักฐานที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
ไม่ใช่การสุดควันพิษจนเสียชีวิต
โดยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้
มีผู้เสียชีวิตอยู่ด้านบนเพียงลำพัง
และเสียชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น

ทำไมถึงไม่มีผ้าเช็ดตัวอยู่
ซึ่งหากผู้เสียชีวิตคิดจะหนีออกมา
ทำไมไม่เลือกหนีทางบันไดหรือกระโดดออกมาทางระเบียง
เพราะก็อยู่ไม่ไกลจากห้องน้ำมากนัก
อีกทั้งหากสังเกตจากสภาพห้องน้ำ
มีโอกาสยากมากที่ไฟจะลามเข้ามา
โดยวันจันนี้จะไปร้องกับผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ให้ตั้งคณะกรรมการทำงานร่วมตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะไม่มั่นใจการทำงานของตำรวจสภ.คูคต
ขณะเดียวกันยังมีหลักฐานภาพถ่ายสำคัญ
ของผู้เสียชีวิตแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ด้านในบัญญัติสินอนันตกูลพ่อของเบ้นเปิดเผยว่า
ก่อนลูกสาวจะเสียชีวิตในช่วงเดือนที่ผ่านมา
ลูกกลับมาหาด้วยความเศร้าทุกวันเพราะทะเลาะกับบอล
และตั้งแต่ลูกจากไปบอลก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลย
หรือแม้แต่คำเสียใจก็ไม่เคยมี บอลไม่เคยติดต่อมาเลยครับ เขาบอกเขารักเบนซ์จริงเนี่ยนี่
หรือความรักที่เขาบอกรักเบนจริง ไม่เคยมาขอโทษ ไม่เคยโทรศัพท์มาขอโทษ มาแสดงความเสียใจโศกเศร้าต่อการตายที่เขาบอกว่าเขารักลูกสาวผม ล่าสุดญาติได้รับศพน้องเบนซ์ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ไปชนะสูตรศพซ้ำที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้ว ขณะที่ทางพันตำรวจเอกสมิทธสารอด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคูคศ
ยืนยันว่าตำรวจทำหน้าที่อย่างดีที่สุด
และจะเร่งรัดสอบสวนดำเนินการอย่างเร็วที่สุดด้วย
ส่วนผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลภูมิพล
คาดว่าสัปดาห์หน้าคงจะได้ผล

ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน